เบอร์โทรไม่เห็นคนโทรก็ดูไร้ค่า
ถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมาสบตาคุยกัน
นะครับก็จบไปแล้วนะครับก็ร้องสไตล์คุณดวงใจนะครับ
ร้องแบบว่าประคับประคองก็เป็นไงฮะคุณดวงใจ
ตัดสินใจถูกไหมที่ไม่ใช้ตัวช่วยเมื่อกี้นี้ ถูกไหม
มั่นใจค่ะ ค่ะ มั่นใจนะ ถ้าสำเร็จถูกต้องหมดเนี่ย
ความมั่นใจมีประโยชน์มากเพราะจะทำให้คุณดวงใจผ่านเพลงที่สี่
หมื่นบาทไปสู่เพลงที่ห้าใกล้เคียงเพลงที่เจ็ดเข้าไปทุกที
มาเลยนะครับถ้าพร้อม ก็มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทคุณดวงใจร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
มูลค่า หกหมื่น บาท คุณดวงใจร้อง
ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

โอ้โหนี่
ร้องได้ในเพลงนี้ค่ะ
รับทันที หกหมื่นบาท

ดวงจันทร์สุวรรณีนะครับ

เจ็บคอหมดแล้ว แม่ช่วยตะโกนบอกหน่อยได้ไหมบอกหกหมื่น ครับ

ขอบคุณจ้า ไม่ไหวตะโกนไม่ไหว ครับ
ยิ้มสนัดเลยครับ เลย ต้องอาศัยแม่ นะฮะฮะ

ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับเชื่อมั่นในตัวเองบอกว่าร้องได้ร้องได้จริงนะครับ
ทำให้คุณดวงใจเนี่ยยังมีตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว
แล้วการแข่งขันยังไม่หยุดนะครับตอนนี้ผ่านไปสี่เพลงมีหกหมื่นแล้วนะครับ

มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
แม่ อึ้งกันไปทั้งห้องส่ง
พี่ดวงใจคะ อะไรคะ

ทีนี้สถานการณ์ตอนนี้นะครับคุณดวงใจ
ถ้าหยุดรับหกหมื่นนะครับถ้าสู้ต่อโอกาสเนี่ย เสี่ยงมาก
ถ้ายังมีตัวช่วยแบบข้ามไปเลยกับเพลงเก่งยังอยู่เนี่ยอันนี้น่าเสี่ยง
แต่นะตอนนี้ตัวช่วยของพี่ดวงใจเนี่ยมันไม่สนับสนุนกัน
ความคิดของเป๊กนะอันเดียวที่จะช่วยพี่ได้คือ
เปลี่ยนเพลงตัวช่วยที่เปลี่ยนเพลงแต่ก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปเจอกับเพลงอะไร
ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับมีเวลาคิดได้นะครับ
ไม่ต้องรีบนะฮะ

สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ตกลงจะสู้หรือจะหยุดครับ
คุณดวงใจครับตกลงสู้หรือหยุดครับ หยุดค่ะ หยุดนะครับ เอาละค่ะมันเป็นเกม

ที่จะดีที่สุดในเกมและนี่ คือหนทางที่ดีที่สุดคือหยุดเกมนะคะวันนี้พี่ดวงใจ มันอาจจะไม่ถึงตามเป้าที่ตั้งใจไว้คือสองแสนบาท แต่ก็ได้ไปไม่น้อย หกหมื่นตรงนี้ ผ่อนแรงอะไรพี่ได้บ้าง ครับครับ ไม่น้อยทีเดียวนะฮะ
ก็น่าจะตัดดอกได้สัก สามสี่ เดือน

ความสุขไหมคะ ก็ยังดี ก็ยังดี

ถ้าไม่มาที่นี่นานไหมกว่าจะหากันได้สองคน

แม่ทำไร่เกือบทั้งปีอะ ใช่ไหมหกหมื่นเนี่ย

คุณแม่ก็แปดสิบสองแล้วนะฮะ
คุณแม่ยังทำไร่อะไรอยู่บ้างคะตอนนี้

ก็ไม่มีหรอกก็จ้างเขามั่งทำ

ก็รับเงินสะสมที่สะสมมาในเพลงที่สี่นะครับ

จากรายการของเรา หกหมื่น บาทครับ

ครั้งหน้าพิเศษ

ที่สำคัญต้องเป็นรุ่นจิ๋วที่
มีความกระตันยูรู้คุณนะคะ

ต่อครอบครัวด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญเขามาเพื่อครอบครัวของเขาค่ะ

กับคุณดวงใจนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรานะครับ

อย่าลืมนะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

นาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันเลย

แห่งนี้นะครับและจบจากรายการของเราก็

กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต่อชีวิตของตัวเองให้ยืนยาว

วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ

โอเคนะ หกหมื่นนะพี่ดวงใจโอเค happy นะ เอ๊ะอย่างนี้บอกขอเขาตัดต้นบ้างไม่ได้หรอ ดีใจ